อยู่ เออ อ๋อหาเห็ด เชฟค่ะน้องสายป่าน

น่าสงสารนะตาตรงตากแดด ค่ะสงสารเหรอคะ ค่ะ

ลาบนางนวลปอบเปี๊ยะแป้น อ๋อ ลาบนางนวลคือเห็ดนางนวล
สีชมพูด้วยทำไมไม่เอาลาบนางนวล

โอเคกันชื่อเมนูนี้นะ ใช่แล้ว
และเมนูต้นแบบที่คุณสายป่านจะต้องมาประชันฝีมือกับทีมตัวแทนของรายการในวันนี้มีชื่อว่า
ลาบนางนวลปอเปี๊ยะแป้น
แล้วในภารกิจนี้คุณสายป่านจะใช้ความสามารถที่มีมาล้มตัวแทนจากชุมชนไปได้หรือไม่
มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ
ลาบนางนวลปอเปี๊ยะแป้นของเราฮะอยู่ข้างหน้าแล้วคุณสายป่านดู

แล้วก็เช่นเคยครับเราจะต้องมีตัวแทนจากชุมชนของที่นี่มา
พี่จุ๊บครับผมตัวแทนชุมชนบ้านคลองขวาง

พี่ตูมครับ ครับผม ค่ะ อาเชฟค่ะ
ครับผม อธิบายดีกว่าเมนูนี้ต้องตั้งใจฟังดีนะคะเชฟจะพูดรอบเดียว
อย่างแรกเลย คือการที่ตัดโคน เห็ดนะครับแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงแล้วเสร็จแล้วก็ผัดไปเลย ค่ะ
เมนูนี้ healthy มากเพราะว่ามันไม่มีน้ำมัน
ระหว่างที่รอเห็ดมันสุกนะครับ ก็มาผสมซอสประกอบไปด้วยมายองเนส มีน้ำตาล มีน้ำปลาข้าวคั่ว แล้วก็พริกป่น จะเป็นลาบที่ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่
เพราะสุดท้ายเนี่ยเราจะมาใช้มะนาวแป้นยักษ์ของเราเนี่ยใส่เข้าไปเป็นไส้ด้วย นะครับ แต่เดี๋ยวจะมาทีหลัง ปรุงรสให้ได้ที่ ใส่วาซาบิด้วย ให้มันมีความเผ็ดเผ็ด ร้อนร้อนๆ หั่นหอมแดงแล้วก็ผักกาดแก้วนะครับ แล้วก็พักเอาไว้ ค่ะ ค่ะ โอ้โห นิดนึงค่ะ
แช่แป้งให้เปียกๆน้ำนิดนึงแล้วก็มาผึ่งเอาไว้ให้ให้มันอ่อนตัว จากนั้นก็มาเริ่มห่อโดยการที่ใช้ผักกาดแก้ววางผักชีฝรั่งแล้วก็หอมแดงแล้วก็เอาเห็ดที่เราผัด ใส่ลงไปตรงกลางแล้วก็ห่อห่อห่อแล้วก็จัดจานตามนี้โดยเอาพริกโรย
โอเค ทั้งหมดนี้ให้เวลาทั้งหมดสิบสองนาทีโอ เค ถ้าพร้อมแล้ว กี่นาทีดี เชฟ อะทุก คนประจำที่ค่ะ

คุณสมบัติมันเป็นยังไงบ้าง
เหนียวอยู่ อืม นี่เขาทำน้ำจิ้มกันแล้วนะฮะ

พี่จุ๊บของเรา เริ่มจะปอกหอมแดงแล้ว แดงแล้ว

ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วหกนาทีห้าสิบวินาทีครับ

ทานได้แต่มันจะย่อยยากค่ะ ค่ะ ใช่ ใส่

โลเดียวก็พอ สองนะ
ขอให้ได้ห้าคำอย่างน้อยฮะ ทางนี้จัดจานแล้วนะฮะ
สิบเอ็ดนาทีห้าสิบวินาทีครับ เก้า
แปด เจ็ด
หก ห้า สี่ สาม
สอง หนึ่ง
หมดเวลาครับผม หมดเวลา
โอ้ เป็นยังไงบ้างฮะพี่จุ๊บ ดูมันเละๆนิดนึงอะค่ะ
วัดกันที่รสชาตินะ แล้วของพี่สายป่านนะฮะ ใช่
ยิ่งกว่าเละอีกอะ อันนี้เหมือนประติมากรรมอะไรสักอย่าง
สายป่านคือเป็นผักจิ้มน้ำพริกอะ เขาเขาดูเป็นพวก caterpillar โลอะไรพวกนี้ไงใช่ไหม อะได้ค่ะ ขอบคุณค่ะเชฟ ดูมีความเลี้ยว
ดูมีทางออกที่ดี แล้วก็เช่นเคยนะครับ เรามีตัวแทนจากชุมชนบ้านคลองขวางนะครับ
ห้า ท่านที่จะมาเป็นกรรมการให้กับเรานะครับ ทั้ง ห้า ท่านครับจะต้องมาชิมอาหารของคุณสายป่านแล้วก็พี่จุ๊บนั่นเองนะครับ
เรา เริ่มชิมกันเลยก่อนดีกว่าไหม โอเค ได้ค่ะ อะมา
ช้อนตรงนี้แล้วก็ชิมได้เลยค่ะ
ก็ได้ชิมกันหมดแล้วนะฮะ
จานแรกคือสีน้ำเงินและจานที่สองคือสีแดง

น้ำเงินหมดเลย เย้ แล้วก็

กลับไปกับบ้านกันแถวนี้นะ
นี่เดินแบบผู้ชนะค่ะ
สุดยอดจริงสายป่านของเรา

สายป่านทำแบบให้พี่ประทับใจมาก
ภารกิจต่างก็ทำได้ดี

แล้วก็ได้เมนูใหม่กลับไปทำกินที่บ้านด้วย
คุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะเนี่ยติดตามรายการของเราทุกวันอาทิตย์แบบนี้แหละ
ส่วนวันนี้เนี่ยนะคะ แขกรับเชิญของเราเขาทำชนะกลับด้วยกัน เดี๋ยวไปส่ง

วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สบาย
สวัสดีค่ะท่านรถ

สบาย